สีดำครึ่งหนึ่งสีขาวครึ่งหนึ่งหรือบางทีก็จะมีสีทอง
เจ๋งสุด เพราะว่าตอนนี้มีคนหิ้วกระเป๋ามาจากจังหวัดนู้นประเทศนู้นประเทศนี้
หอย ประมาณสี่เดือนถึงห้าเดือน
อัศวินโกวัฒนา
เราจะต้องมี

ต้องไปตรงไหนพวกนี้กรองอาหารหมดพอกรองหมดปุ๊บ
สองครับ
อาจารย์ครับศัตรูในไทยลำน้ำเพียงมันมีตัว
เออเวลา การตุ้ม
แสน ไม่ถึงไม่ถึงประมาณเมตรละหมื่นอะไรหลักหมื่นหลักหมื่น
โอ้โหเหงื่อ
ม่วง

โอ้ย สัตว์น้ำอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดจากปะการัง
เหยียบอะครับผมแล้วก็พุ่งไปแล้วก็ติด
ทำ